คุณผู้ชมครับญาติและเพื่อนของยุติธรรมจังหวัดพังงา
ไม่เชื่อนะครับว่าปมการสังหารโหดในครั้งนี้

ตรวจพิสูจน์ใหม่อีกครั้งเพื่อความกระจ่างชัดครับ
จากกรณีหญิงสาวลวงนายชวีอินทระ
เจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดพังงาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ไปให้แฟนนุ่มและพวกรุมทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมจนเสียชีวิต
ก่อนจะนำร่างยัดลงในถังและเทปูนทับ

เมื่อวานนี้ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพไปแล้วนะครับ
ด้านนางสาวอนุอินทระอายุ ห้าสิบ ปี
น้องสาวของนายชวีเปิดเผยว่าไม่เชื่อว่าสาเหตุการตายของนายชวีซึ่งเป็นพี่ชายจะมา
จากสาเหตุเรื่องชู้สาวตามที่ตำรวจนั้นสรุปสำนวนคดี เพราะคำให้การของผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน แต่เชื่อว่าลึกๆแล้วน่าจะมาจากเรื่องหน้าที่การงาน
พี่ชายทำงานอยู่ที่จังหวัดพังงา
จึงอยากให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีรื้อฟื้นคดีใหม่
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีเบื้องหลังการตายของพี่ชายนะครับ
เช่นเดียวกับนายวิบูลเชื้อชุมพลอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยรามคำแหง
และเป็นอดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสภาธนายความ
และประธานเครือข่ายทนายความไทย
แสดงความเห็นว่าคดีนี้มีเงื่อนงำ
มีการอำพรางซ่อนเร้นศพซึ่งมีการเตรียมการเป็นอย่างดีครับ
ประสบการณ์ของเด็กอายุเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาไม่น่าจะมีการวางแผนได้เป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้
ดังนั้นจึงเชื่อว่าอาจมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง
และอาจจะเป็นอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับนายชวีอินทระ
ในตำแหน่งยุติธรรมจังหวัดพังงาด้วย
ส่วนกรณีการตั้งข้อสังเกตเหตุการณ์เชื่อมโยงถึงการขัดผลประโยชน์ในการทำบ่อทรายจังหวัดพังงา
อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของนายชวี
ตามที่ญาติญาติได้มีการบอกกันก่อนหน้านี้นั้น
เบื้องต้นพบว่าส่วนของการทำงานของนายชวี
ตามตำแหน่งหน้าที่ไม่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับกรรมการพิจารณาการดูดทรายแต่อย่างใด
แต่พฤติกรรมของนายชวีเท่าที่ทราบ
ในช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนมกราคม
มีการสนที่กำลังตำรวจป่าไม้และ ดี เอส ไอ ตรวจสอบการดูดทรายในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแห่งหนึ่ง

โดยใช้อำนาจของยุติธรรมจังหวัดเข้าร่วมในการตรวจสอบ
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ตำรวจในพื้นที่เร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริง
ในประเด็นที่ญาตินั้นตั้งข้อสงสัย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ